ลิเกคณะหนึ่งเนี่ยเขาก็ตกงานถูกไหมถูก
ทีนี้ทำไงอะแต่งชุดลิเกร้องรำลิเกค่ะ
ทุเรียนปอกทุเรียนโชว์สดเห็นบอกว่าร้องเพราะมาก

กลุ่มศิลปินอ่อนล้า ต้องสู้อดทน ให้พ้นเวลา จึงต้องควันฟางควรควาย
เราต้องมานะ ภาคเพียร อุดหนุน ทุเรียน ดาวร้าย
โอ้โหแล้วจะบอกว่าแม่ยกเนี่ยไปอุดหนุนกันเยอะมากอืม

เห็นไหม ทุเรียนดาวร้าย ทุเรียนดาวร้าย
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณวัชระ นักดนตรีอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ
แต่ก็รู้กันนะคะหลังโรคโควิดระบาด
เจ้าภาพยกเลิกงานเกลี้ยงเลยค่ะทำให้ลิเกทั่วฟ้าเมืองไทยต้องขาดรายได้
ทีนี้จะหารายได้เพิ่มประทังชีวิตไปก่อนช่วงนี้ทำไง
ปอกทุเรียนเก่งด้วยอะเออนะนะนะเออ
เขาเป็นคนที่ชอบทานทุเรียนอยู่แล้ว
ก็เลยหันมาจับมีดปอกทุเรียนค่ะ
ขายสร้างรายได้ที่หน้าบ้านพักของตัวเองในพื้นที่
อยากไปอุดหนุนไหม อยากไปอยากไปบอกหน่อยบอกหน่อย
ถนนโพพระยาท่าเรือตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองอ่างทอง
อ่างทองค่ะสร้างความฮือหาให้กับเหล่าบรรดาแม่ยก
แล้วก็ชาวบ้านที่ผ่านไปบริเวณนั้นนะคะลีลาการปอกทุเรียนจะบอกว่า
คุณเห็นไหมไม่แพ้มืออาชีพนะคล่องแคล่วคล่องตัว
ที่สำคัญทุเรียนดาวร้ายที่นำมาขายนั้นรับประกันความหอมหวานอร่อย
กรอบนอกนุ่มในพูดแล้วก็น้ำลายไหล
แบบไหนล่ะแบบสุกกำลังกินแบบห่ามแบบห่ามกรอบนอกนุ่มใน อร่อยนะ น่าอร่อยแล้วอะ แต่สีเหลืองจริงสวยจริงอร่อยน่าอร่อย อ่าไปอุดหนุนกัน